สามทีมชาติไทยนะครับเดินทางไปกาตาร์เพื่อแข่งขันโดฮาคัพ
จะเจอซาอุและกาต้าก็นำโดยโค้ชระอิสระศรีทโรนะครับ
หัวหน้าผู้ฝึกศรพร้อมด้วยนักเตะยี่สิบเอ็ดรายครับ
โดยพาตริกกุสตาฟสัน ถอนตัวรวมถึงอีกหนึ่งคนนะครับ
นั่นคือสิริมงคลรัตนภูมิจากเอชลูเวน
คราวนี้ จะมีการสมทบไปนะครับตามไปทีหลังนะครับที่กาตาร์
คราวนี้โค้ดหลับบอกว่าเป้าหมายหลักก็คือ
การสร้างความสัมพันธ์ภายในทีมและลองใช้นักเตะในแท็กติกใหม่นะครับ
เดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์ของโค้ชระนะครับ เรียกค่อนข้างผสมผสานนะครับตั้งแต่คนที่ทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องแล้วก็ลงเล่นอย่างต่อเนื่องแล้วก็คนที่สามารถมาร่วมได้แล้วก็หลายๆปัจจัยด้วยนะครับตรงนี้ก็มีความพร้อมในระดับหนึ่ง
รายการนี้เป็นทีมแบบที่มีคุณภาพตรงนั้นแล้วก็แกร่งกว่าเราครับตรงนี้เราไปก็เพื่อหาประสบการณ์แล้วก็ลองระบบต่างๆแล้วก็ผู้เล่นด้วย ขณะที่ไทยรัฐทีวีนะครับจะเตรียมถ่ายทอดสดสี่เกม
ในปลายเดือนมีนาคมถึงเมษายนนะครับทั้งบอลชายแล้วก็
ก็จะแข่งขันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งเข้าสัญญาณก่อนนะครับ
ในเวลาเที่ยงคืนสิบ ยี่สิบสอง มีนาคมนี้นะครับถ่ายทอดเกมแรก
ก็จะเข้าสัญญาณพูดคุยกันก่อนนะครับวิเคราะห์เกมในเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับ
ส่วนบอลหญิงโอลิปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกที่ชนบุรีนะครับ
ไทยเตะกับสิงคโปร์หนึ่งเมษายนแข่งขันห้าโมงเย็น
ก็จะเข้ารายการก่อนในช่วงเวลาสี่โมงสี่สิบห้านาที
เจสกีชิงแชมป์โลกทางไกลนอกชายฝั่งที่ภูเก็ตนะครับก็ชิงรางวัล หกล้านแปดแสนสองหมื่น บาท
เส้นทางไปกลับลากูน่าบีชนะครับถึงแหลมพรมเทพหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรแหละครับ
วันสุดท้ายเนี่ยเป็นรุ่นใหญ่ที่สุดของรายการนะครับเรือนั่งแต่งเครื่องยนต์คลาส เอ แข่งขัน ยี่สิบสอง ลำนะครับ
โดยแอนโทนี่ราเดติชจากสหรัฐอเมริกาเข้าเส้นชัยที่หนึ่งนะครับ
แชมป์โลกรุ่นใหญ่แล้วก็เงินรางวัลหนึ่งล้านห้าแสนบาทส่วน
ธพัฒน์วัฒน์นะครับซึ่งเป็นดาวรุ่งไทยครับในวัยยี่สิบปีครับ
ก็ได้แชมป์คลาส บี เข้าที่สองครับคว้ารองแชมป์รับเงินรางวัลไป เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ